มาดูปฏิบัติการนี้ตำรวจพร้อมอาวุธครบมือนะฮะต้องบุกบ้านหรูหลังนี้นะครับ
ใช่ค่ะบ้านหรูหลายสิบล้านบาทย่านประเวทคุณผู้ชมค่ะ
ใช้ปฏิบัติการนี้ว่าล่าข้ามโลก
เพราะเป็นผัวเมียชาวจีนที่หลอกให้เหยื่อลงทุนแบบข้ามชาติ
คุณผู้ชมไปรอดูปฏิบัติการนี้กันค่ะ
ผมว่าบันไดหนึ่ง ครับ

ตำรวจไปกันนะคะหลายหน่วยงานเลยเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานปปง.

และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้
เขาใช้วิธีการปิดล้อมตรวจค้น สิบเก้า จุดในพื้นที่กรุงเทพ
บ้านหลังนี้นะคะคุณผู้ชมคะอยู่ย่านประเวศค่ะ
เป็นบ้านหรูมากเลยนะคะ
เขาบอกว่ามูลค่าของบ้านเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยที่อยู่ที่เขาไปตรวจค้น ครับ

และบ้านหลังนี้มีเนื้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาค่ะ
เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญมาก
ตำรวจไซเบอร์นะคะก็มีการประสานหลายหน่วยงานเข้าไปควบคุมตัว
นายเซาเซียนซูอายุ สามสิบเอ็ด ปี และนางคียิยีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ต้องหาชาวจีนสองผัวเมียค่ะ
ตามหมายจับศาลอาญาฐานร่วมกันช่อกงประชาชนและร่วมกันฟอกเงินด้วยนะคะ
ที่สำคัญนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายังมีการยึดเงินสดมูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โฉนดที่ดินบ้านจัดสรรมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท
หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดคอนโดหรูย่านสุขุมวิทอีกสี่ห้องนะคุณ
ดิฉันไปดูตัวตึงดึงมูลค่าตัวเป็นแสนเป็นล้านแล้วแต่ความแรง
ตอนแรกผมนึกว่าตัวเป็นหมื่นก็แพงนะเป็นแสนแสนล้านล้านเนี่ยนะ
มีคือถ้าเกิดยิ่งมันหายากมาก
แต่เขาซื้อเป็นทรัพย์สินไว้หรือเปล่าฟอกเงินไว้หรือเปล่า อืม
มากนะคะคือมูลค่าเนี่ยไม่ว่าจะโฉนดที่ดินทั้งเงินสดที่ยึดได้
โอ้โหสารพัดทุกอย่างอีกหลายรายการ ต้องยึดเอาไปตรวจสอบค่ะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีการตรวจสอบในหมู่บ้านเดียวกันด้วยนะอีกสิบหกจุด
แล้วพบด้วยว่ามีความเชื่อมโยงข้อมูลกันด้วย
ตรวจยึดรถยนต์หรูเอกสารหลักฐานโฉนดที่ดินเงินสดมาได้อีกจำนวนหนึ่ง
และมีการตรวจสอบบ้านหรูย่านกรุงเทพกรีธาด้วยนะคะ
คือเบาะแสนะคะคุณผู้ชมคะมาจากที่ผู้เสียหายเขาไปให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
มีกลุ่มคนร้ายใช้วิธีการตีสนิทมันหลอกให้หลงเชื่อ
มีการปลอมแปลงบัญชีโปรไฟล์ในสื่อออนไลน์หลายรูปแบบมาทุกทาง
เฟซบุ๊กไลน์แล้วชักชวนให้เหยื่อร่วมลงทุนค่ะ
ในลักษณะการเทรดเงินสกุลดิจิทัลค่ะ แล้วก็เทรดแบบสินทรัพย์อื่นๆ
อ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนที่สูงเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อ
สุดท้ายกลุ่มเหล่านี้หลอกเงินเขาค่ะแล้วก็กลายเป็นหายสาบศูนย์ไปเลย
มีเหยื่อเข้าแจ้งความในหลายพื้นที่ทั้งกรุงเทพเองและจังหวัดประจวบคิริขันธ์
รวมมูลค่าความเสียหายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าน่าจะหลักหมื่นล้านบาทเลยทีเดียว
ฝ่ายความมั่นคงในอังกฤษที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วย
นี่อะไรถึงต้องเป็นล่าข้ามโลกไงคุณ
ใช่โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง
ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะแถลงสรุปคดีนี้ด้วยตัวท่านเองที่กองบัญชาการตำรวจสอทอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ข่าวใหญ่ประจำวันเลยนะฮะเพราะว่าความเสียหายเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับ